กันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะต้องบอกว่าสังคมตอนนี้อยู่ยากอะค่ะ
ไม่รู้จะเชื่อใจใครได้ไม่รู้จะเชื่ออะไรดี
จากกรณีดราม่าเรื่องของการสั่งทำเข้ากล่อง
เพื่อที่จะเรียกเอาเงินประกันในการทำผิดสัญญานะคะ
ล่าสุดผู้เสียหายก็ออกมาบอกว่า
จริงแล้วเธอเชื่อว่านอกจากสองคนที่โดนจับตัวไปแล้วเนี่ย
น่าจะมีอีกหลายคนที่ทำเป็นขบวนการ
เพราะว่าก่อนหน้าที่เธอจะหลวมตัวทำสัญญาเนี่ย
เคยมีคนที่เธอได้พูดคุยนะ

เธอก็เลยเชื่อว่ามันไม่ได้จบแค่สองคนนี้แน่นอนนะคะ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของนางธนิสรกุยแก้วค่ะ
ผู้เสียหายที่ถูกว่าจ้างทำเข้ากล่องหนึ่งหมื่นกล่อง
จากนางสาวกันทาไทยสุขใสแล้วก็นางธนิตาจันอิ่มหรือว่าอิ๋วนี่แหละ

คือทั้งบ้านคุณผู้ชม
เหลือแค่ถังน้ำแข็งขนาดใหญ่
ถังแก๊สหม้อกะละมังจานชามบางส่วน

คือตอนนี้ นางธนิสรก็บอกว่า

ที่เรื่องราวมันถูกเปิดเผยออกมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาช่วยเหลือกันหลายหน่วยงาน

เพื่อที่จะเอามาทำเป็นซื้อเครื่องเอ่อเอามาซื้อ

ตอนนี้เธอบอกว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้เลยว่าจะทำยังไงต่อ
นี่ค่ะเพราะว่าตอนที่คุณภูริพัฒน์ไปเนี่ยนะคะ

คือบอกว่าพวกข้าวเครื่องต่างคือกลิ่นเหม็นเน่า
น้ำก็เน่าบูดฟองขึ้นไปหมดแล้ว
เงินก็ยังไม่มีเงินจะมาจ่ายให้กับลูกจ้างเลยค่ะ
ทีนี้ที่เธอบอกว่าน่าจะมีมากกว่าสองคนนี้เพราะอะไร

นางธนิตาเนี่ยแนะนำให้เธอรู้จักกับแม่ชีคนนึง
ชีคนนี้พยายามที่จะโทรศัพท์แล้วก็ส่งข้อความมาพูดคุยกับเธอ
ขอวันเดือนปีเกิดบอกว่าเดี๋ยวจะดูดวงให้ พอให้ไปปุ๊บก็บอกว่าเนี่ยต้องทำสัญญาสามฉบับกับนางธนิตานะ ค่ะ
อ้าว แม่ชีบอกมาอย่างนี้เธอเลยบอกว่าอุ้ยแบบเนี้ยมันต้องมีมากกว่าสองคนแล้วล่ะ
เพราะว่ามีการเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันแบบนี้
ก็เลยเชื่อว่าจะต้องมีคนอื่นที่อยู่ในขบวนการนี้อีก
ก็คุยว่าให้เราแบบต้องถือสามสัญญาให้ไปใส่บาทอะไร
มันยังไม่ทันได้คุยกันมากมันเกิดเรื่องก่อน

อ่าเพิ่มแล้วจะต้องทำเกี่ยวกับตัวนี้นะไม่ต้องกลัวนะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ให้เรามีความเชื่อมั่นให้เราแบบเหมือนให้เราจะต้องลงทุนอีกลงทุนอีกลงทุนอีกแล้วเราจะได้
สองคนนี้นี่ไม่ได้หลอกแค่ให้เขาทำเข้ากล่องนะคะ
จัดงานแต่งก็ทำมาแล้วเหมือนกันค่ะ

จ้างให้ทางร้านจัดเตรียมงานแต่งให้
บอกว่าไปงานแต่งงานพร้อมกันสองคู่

ขอทุกอย่างแบบจัดเต็มเอาแบบดีสุดแพงสุด

เฉพาะค่าดอกไม้ตกแต่งงานเนี่ยก็ประมาณสี่แสนบาทแล้วนะ
ทีนี้ปกติเวลาจัดงานแบบนี้เขาก็จะให้จ่ายมัดจำกันก่อนถูกไหมคะ
เพื่อป้องกันก็เป็นความปลอดภัยของทางร้านด้วย
เวลาจะเรียกเงินมัดจำปุ๊บเนี่ยถูกบ่ายเบียง

แต่ว่าเจ้าบ่าวเป็นทหารหน่วยรบพิเศษเปิดเผยตัวตนไม่ได้

เพราะว่าแล้วอย่างนี้จะทำป้ายชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ไหม
ในที่สุดพอได้ชื่อเจ้าบ่าวมาเท่านั้นแหละค่ะ

โดยรบพิส่งพิเศษอะไรก็ไม่เจอทั้งสิ้นนะคะ
แล้วหญิงสาวสองคนนี้ที่มาว่าจ้างให้ทำงานแต่ง

เขาก็บอกนะคะว่าโชคดีนะเนี่ยที่ไม่หลวมตัวไปกับสองคนนั้น
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียทั้งเงินเสียทั้งเครดิตเลย
อันนี้คือโชคดีที่ไม่ได้หลวมตัวไปใช่ไหม
แต่ว่าอีกหลายคนเลยนะคุณผู้ชมที่เขาหลวมตัวไป
เพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่านางนางสาวกันหทัยหรือว่าป้างเนี่ยเขาอืม
เขาไปก่อเหตุร่วมกันกับอิ๋วธนิตา

เขาก็จะเหมือนกับรักกันสนิทกันไปด้วยกันตลอด

เออทีนี้ค่ะมีผู้เสียหายที่เขาโดนไปห้าแสนกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชม
ก็คือนางสาวชารีอัคระรัชพินโยเป็นชาวปฐุมธานี
เพราะว่าก็มีการเดินทางเข้าไปแจ้งความไปร้องทุกข์ที่สพพญาแมนเลยนะคะ

โดนทั้งกัณหาไทยหรือว่าป้างกับอิ๋วธนิตา
หลอกให้ทำสัญญาสัมปทานส่งแซนด์วิชแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เครื่องดื่ม
คือตอนที่มาหลอกบอกแบบนี้ว่าเดี๋ยวทำสัมประธานเนี่ยนะ
จะส่งพวกแซนวิชแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยให้กับบ่อนของนางสาวกันหทัย
แล้วก็หลอกให้โอนเงินค่าสัมปทานสามครั้ง
ทั้งสามครั้งที่โอนเงินไปรวมเนี่ยนะคะ
เป็นเงิน ห้าแสนสี่หมื่นหกพัน บาท
ทั้งที่ตอนแรกที่มีการตกลงกัน
ฝ่ายนางสาวกันทไทยหรือว่าป้างเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนทำของทั้งหมดเนี่ย

ก็คือนางสาวชารีตรวจสอบ
แล้วเดี๋ยวจะส่งต่อไปถึงบ่อน
ทีนี้นางสาวชารีเขาก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่ตำบลพญาแมน

รอให้ของของมาถึง
แต่พอมาถึงกำหนดเวลาตามที่ตกลงกันแล้ว

พอถามไปก็บ่ายเบียงตลอด
แล้วพอไปถามคนในพื้นที่ตำบลพญาแมน

อะไรไม่มีไม่มีบ่อนที่บอกเลย
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าบ่อนได้กวาดล้างหมดไปแล้ว

แปลว่าบ่อนมันก็คือการสมมุติขึ้นมา

ก็คือนั่งเทียนแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกเอาเงินเอาง่ายเลย

เวลาที่ไม่ได้ตรวจรับของแล้วไม่มีของไปส่งต่อให้บ่อนเนี่ย
ผู้เสียหายอีกคนนึงก็คือนางสาวชารี
ที่โดนไป ห้าแสนสี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยนะคะ
คือหลายคนก็ทวงถามเลยนะคะว่าโอ้โหคนแบบนี้

ได้รับโทษอะไรบ้างหนักพอหรือยัง
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดอุตรดิษฐ์เบิกตัวนางธนิตา

อ่านคำพิพากษาแต่ว่าอันนี้เป็นคำพิพากษาคดีเก่า
เพราะว่าแหมคดียาวเป็นหางว่าวเหมือนกันนะจ๊ะ
คดีนี้ที่โดนอ่านคำพิพากษาคือคดียาเสพติดค่ะ

สารก็อ่านคำพิพากษาสารอุทธรภาคหกให้จำเลยฟัง
โดยสารอุทธรพิพากษายืนตามสารชั้นต้น
จำคุกนางธนิตา หนึ่ง ปี ปรับ หนึ่งแสนบาท
ส่วนคดีช่อโกงเนี่ยนะคะมีผู้มาติดต่อ
ขอปล่อยตัวชั่วคราวนางธนิตาเหมือนกัน
แต่พอฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ที่สั่งจำคุกไปแล้วเนี่ย
ก็เลยแจ้งความประสงค์ไม่ขอปล่อยตัวชั่วคราว

เพราะว่าผู้เสียหายยังมีออกมาอยู่เรื่อยเลยนะคะ
ก็ไปแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดี